เรามีเรื่องราวมาบอกกันหน่อยนะฮะ
ในการติดตามข้อมูลข่าวสารในหลากหลายของท่าน
ท่านจะได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราวต่างไปด้วยกันนะฮะ
ต่อยอดการคิดการวิเคราะห์ให้ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของคนยุคใหม่
ตั้งคำถามหาคำตอบเพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนสู่สังคม

ประกอบไปด้วยเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหมวดหลักด้วยกัน
นี่เอาสปีกก่อนนะครับบอกเล่าสิ่งที่เป็นไปในสังคมที่ส่งผลต่อชีวิตรอบตัวเรา
เบื้องหลังฉากหน้าเอ็มไปด้วยมุมมองวิเคราะห์
ที่จะช่วยเข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้แบบโอ้โหดียิ่งขึ้นเลยนะฮะ
มีมันนี่นะฮะเรื่องของมันนี่เนี่ยเปิดโลกของวิธีคิดและกลยุทธ์การบริหารจัดการทรัพย์สิน
การดำเนินธุรกิจการลงทุนที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วก็เงินในกระเป๋าของท่านนะครับ
คุณผู้ชมสำคัญมากนะการใช้ชีวิตแบบธรรมดาแต่มีความสุขอะค่ะ
ปรับทั้งพฤติกรรมเดิมของเราอะค่ะให้มาสู่แนวทางในการเป็นมิตรกับธรรมชาติ
เข้าใจความแตกต่างผ่านมุมมองทั้งศิลปะวัฒนธรรมสื่อบันเทิงและความเชื่อต่างด้วย
คือความคิดสร้างสรรค์สำคัญนะคะเป็นการนำความสร้างสรรค์เนี่ยไปสู่การเปลี่ยนแปลง
จะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์นะคะ
น่าสนใจมากทั้งเจ็ดหมวดเลยอยากให้เข้าไปติดตามกัน